เส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วจ้าช่วงที่สามเชฟใหญ่ประจำร้านจะบอกเล่าส่วนผสมแบบไม่มีหมกเม็ด
พร้อมโชว์สเต็ปการทำนางาซากิจำปงให้พวกเราได้ชมกัน จะเป็นยังไงบ้างตามเฮียน็อตไปเลยค่
เอาละครับตอนนี้บุกเข้ามาในครัวนะครับมาเจอเชฟนกนะครับสวัสดีครับเชฟ
ครับนี่เชฟทำงานกับริงเกอร์ฮัทมากี่ปีแล้ว ก็คือทำมาเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีต้องไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นป่ะ วันนี้เชฟจะแนะนำการทำเมนูอะไรครับ ไปครับไปครั้งหนึ่งครับ
ก็คือจะเป็นเมนูจำปงครับเป็นเมนูหลักของร้านเลยครับ ใช่ครับ เมนูหลักของร้านนะอ้าว
ตอนการทำยังไง ก็คือจะเป็นตัวนี้จะเป็นหม้อที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยครับ
เป็นหม้อผัดผักเหรอ วิธีการนี่คือนำข้าวโอ้ ใช่ครับครับเปิดฝานะครับ
วิธีการคือเป็นหม้อแบบตะแคงนะแล้วก็มีไฟแล้วก็หม้อก็หมุนไปเรื่อย
ครับผมเพื่อให้ไฟมันสม่ำเสมอใช่ครับผม น้ำมันก็คือเป็นน้ำมันปกติครับ
ครับผมในส่วนผสมของผักเรามีอะไรบ้างครับ อ่า กะหล่ำปีนี้ที่บอกนำเข้าจากญี่ปุ่นเลย นะครับผมหัวหอมใหญ่ครับ ถั่วงอกครับแล้วก็กะหล่ำปี ใช่ครับความพิเศษคือจะหวานแล้วก็จะกรอบกว่ากะหล่ำปีที่เมืองไทยครับ ครับ โอเค อืม อ่าต้องลองกินดู จริงด้วย หวานแล้วก็กรอบกว่า
ที่สำคัญเนี่ยยังสดมากมากเลย ใส่เข้าไป ผัดผักก่อนเลยครับ
ผัดหอมใหญ่ก่อนครับก็คือให้หอมใหญ่เป็นออกสีน้ำตาล ครับผม
มันจะได้ความหวานของหอมใหญ่ ไอ้เหล็กนั่นไปทำอะไรอะ
เหล็กนี้ก็คือไว้คนผัก คลุกให้มันเข้ากัน ไว้คนผัก ร้อย
หอมใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่วงอกใส่กะหล่ำพวกนี้เข้าไป
ใช่ครับปิดครับก็คือใส่ถั่วงอกก่อนครับ

หมุนประมาณสองรอบครับเพื่อถ้าหมุนเยอะกว่านี้ถั่วงอกมันจะไม่กรอบครับ

ใส่ผักเยอะมากเลยสำหรับเมนูสุขภาพจริงนะครับผม
ก็คือก็ผัดต่อจนระบบเวลามัน
อ๋อตรงนี้ก็มีเรื่องของไฟการใช้ไฟก็มีระบบตั้งเวลาด้วยว่าผัดแค่นี้พอแล้ว
จนกว่าระบบไฟจะตัดก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้
เอาละครับตอนนี้นะครับผัดผักก็เสร็จเรียบร้อย
ยังกรอบอยู่ตัวผักกาดก็ยังกรอบอยู่นะครับขั้นตอนต่อไปครับ นั่นก็คือ
เครื่องนะครับ เครื่องนะฮะมีอะไรบ้าง
หมู ครับผมอันนี้เป็นหมูผัดสูตรพิเศษของทางลิงเกิลฮัทเลยครับก็คือตัวน้ำซอสก็คือจะนำเข้ามาจากทางญี่ปุ่นจากโรงงานโดยตรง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
เป็นถึงร้านดังจากเมืองนางาซากิทั้งที ริงเกอร์ฮัทเลยขอเสิร์ฟอีกหนึ่งเมนูเส้นขึ้นชื่อจากเมืองนางาซากิ
อย่างสระอุด้งมาเสิร์ฟให้คุณน็อตได้ทานกันอีกด้วยค่ะ
เมนูนี้เครื่องเคราก็จะเหมือนกับเมนูจำปงเป๊ะ
เป๊ะแต่ต่างกันที่น้ำซุปซึ่งเป็นน้ำซุปที่เคี่ยวจากโครงไก่ค่ะ
นำมาเคี่ยวกับแป้งจนมีความหนืด จากนั้นก็ราดลงบนเส้นซาระอุด้งที่จะทอดแบบไม่อมน้ำมัน
ไม่เหม็นหืนซึ่งเป็นกรรมวิธีเฉพาะของทางญี่ปุ่นเขาล่ะค่ะ
เสิร์ฟทั้งสองเมนูแล้วเราก็รีบยกขึ้นโต๊ะให้เฮียน็อตได้ลองชิมกันเลยดีกว่า
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะชิมเมนูต้นตำรับจาก

Big เลยนะครับผมซึ่งเป็นไซส์ปกติที่คนญี่ปุ่นเขาทานกันป่ะ
ใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยเสิร์ฟไซส์นี้อย่างเดียวแต่ว่าคนไทยบอกว่ามันเยอะไป

เราก็เลยทำเป็นมีไซส์ small ด้วย
ดูจากภายนอกนะครับก็จะเห็นได้ว่าผักเยอะจริงนะครับ
เครื่องที่เป็นผักแล้วก็มีเนื้อหมูใช่ไหม
ส่วนตัวเส้นเนี่ยดูจากภายนอกก็คล้ายเส้นลาเมงเหมือนกันนะ
แต่อยู่ที่ว่ารสชาติแล้วก็สัมผัสมันแตกต่างกันถูกไหม

นี่เรานำเข้าจากโรงงานริงเกอร์ฮัทที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ

แสดงว่ามั่นใจได้เลยว่าวัตถุดิบที่ทำขึ้นมา
มาจากต้นตำรับจริงเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ว่าจะทานที่ประเทศไทยหรือประเทศญี่ปุ่น

คือมันมีอะไรให้มันเคี้ยวแล้วมันสนุกกับการเคี้ยวนะ
พอน้ำซุปเนี่ยก็มีความหอมน้ำต้มกระดูก

นั่นเองแต่ว่าไม่เข้มจนมันเลี่ยนจนเกินไป
จำปงเชื่อว่าถูกใจคนไทยแน่นอน
เพราะรสชาตินี่จัดจ้านถึงใจเข้มข้นแต่ไม่เผ็ดอะ

เป็นเส้นกรอบแล้วก็โรยโรยหน้าด้วยซุปจำปงอะค่ะ
เป็นเส้นทอดกรอบนะคะ ตัวเส้นแล้วก็น้ำซุปนี้ก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเหมือนกัน
อย่างนำเข้าจากญี่ปุ่นหมดเลย วิธีการทานที่ถูกต้องต้องทานยังไงใช่ค่ะ
แล้วแต่คนชอบนะคะบางท่านก็อยากจะตัดเลี่ยนด้วยการใส่มัสตาร์ดญี่ปุ่นลงไป
บางท่านก็จะชอบใส่สลัดอุด้งซอสค่ะเพื่อ เพิ่มความเข้มข้น อืม

เหมือนตัวตัวเส้นเองมีรสชาติ ค่ะ เหมือนกันเมื่อผสมผสานกับน้ำตัวนี้น้ำซุปของจำปงใช่ไหมที่ทำให้มันเข้มข้นราดลงไป ค่ะ
คล้ายราดหน้าแต่ว่ารสชาติมันจะมีความ หอมอบอวนมากกว่า
จะบอกว่ากะหล่ำปีของญี่ปุ่นเนี่ยมันพอทานทานมันคล้ายแบบผักกัดแก้วเหมือนกันนะ
มันมีความกรอบของมันโดยเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความหวาน
แล้วเมื่อกี้สัมผัสไปกับมัสตาร์ดของญี่ปุ่นนี่ก็จะมีรสชาติแบบขึ้นจมูกแบบหอม
จากเมนูเส้นตรงนี้แล้วทางร้านมีเมนูแนะนำอะไรครับ
เดี๋ยวจะขอแนะนำอีกสองเมนูนะคะที่เป็นเมนู แนะนำของร้าน
แบบน่าถูกปากคนไทยอะครบรสอยู่แล้วนะครับผม
กรอบเบานะฮะเนื้อนุ่มนะครับผม

ตัวเกี๊ยวซ่าเนี่ยนำเข้าจาก เอ่อ ญี่ปุ่นค่ะ

คือแป้งค่ะ แป้งจะบางเฉียบ อืม
ทำให้สามารถสัมผัสได้ถึงไส้ข้างในที่มีรสชาติอร่อยอะค่ะ

แล้วก็ส่วนผสมทุกตัวในเกี้ยวซ่าผลิตจากญี่ปุ่นทั้งหมดอะค่ะ

ก็อันนี้เป็นเมนูเพื่อตอบโจทย์ของคนไทยอะค่ะ
อยากทานเกี๊ยวซ่าแล้วก็ อิ่มท้องไปด้วยในตัว
เราก็เลย เมนูนี้ขึ้นมา ใช่ค่ะ อืมก็เป็นเมนู หนึ่งจานได้อิ่มแน่นอน

มีโปรโมชั่นปีใหม่อะไรมาฝากแฟนแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
ถ้ามาทาน นางาซากิจัมปงหรือว่านางาซากิซาราด้งค่ะ
จะได้รับไก่ทอดคาราเกะ สาม ชิ้นฟรีค่ะ
โอ้อ่าสาขาใดก็ได้มีสาขาอะไรบ้างครับ

หลังรายการจบนะครับรีบไปกันนะครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากค่ะ
ได้ยินอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมออกจากบ้านไปรับ
ไป ตอนนี้เชฟฟางสุดหล่อของเรารอปรุงเมนูเส้น
ง่ายในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันแล้ว
ไปฟินไปชมพร้อมกันค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นจืด
คาร์เนชั่น อ้าวคุณ
ผู้ชมมาพอดีเลย สวัสดีครับ เชฟ สวัสดีครั บ

วันนี้ครับผมมีเมนูเส้นชื่อว่า
มียวนหน้าปูมาฝากครับ
ไปดูกันเลยนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ

เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยมาผัดหอมก่อนครับ
พอมันนิ่มแล้วมันใสแล้วมันหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ

เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปพี่ ครับ

แต่ว่าครัวปรุงเส้นของเรามีวิธีที่ง่าย

ถ้าอย่างนั้นนะครับต้องกระป๋องนี้เลยครับ
นมข้นจืดคาเนชั่นที่ใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
สามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้
แล้วยังปรุงอาหารได้หลากหลายอีกด้วยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้นี่เลย
มีนมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องเล็กขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตร
ที่แค่เปิดฝาก็ใช้ได้แล้วครับ
คุณผู้ชมจะเลือกใช้ขนาดใดก็ได้นะครับ

เลยต้องมีติดครัวไว้ไม่เคยขาดเลยครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาลวกเส้นกันนะครับ
และวันนี้นะครับเราเลือกใช้เส้นหมี่ครับผม
หมี่ของเรานะครับเราเอาไปแช่น้ำให้เรียบร้อยนะครับ
ให้มันชุ่มน้ำสักนิดนึงแล้วค่อยเอามาลวกนะครับผม
เมื่อกี้ผมต้มไอ้นี่ไว้พี่น้ำกระดูกหมู

เราจะเริ่มที่น้ำเย็นเนาะ
ใส่น้ำให้ท่วมเหนือขึ้นขึ้นสูงมาประมาณสองนิ้วนะ

ใส่น้ำซุปนี่ที่ผมต้มมาไว้ลงไปนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัก กระดูกหมูลงไปด้วย
เราก็จะใส่หนังหมูลงไปครับ โอ้
แล้วก็เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติแล้วนะครับ

บ ยังไงต่อครับ บี้บี้หน่อยนะครับ ถั่วครับถั่วพี่

มีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะคุณผู้ชม

คนเบาๆแล้วก็มีเต้าหู้ ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวสุดท้าย เต้าหู้ของ ผม

นอกจากนั้นนะพี่ยังมีกลิ่นหอมของนมเบาๆด้วย โดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่าหมี่ยวนจานนี้อร่อยใช้ได้นะพี่นะ
ใช่แล้วล่ะครับเมนูอร่อยทำง่ายได้ที่บ้านแบบนี้นะครับแค่มีนมข้นจืดคาเนชั่นคุณผู้ชมก็ทำได้แล้วล่ะครับ
ยังไงนะครับคอยติดตามนะครับสัปดาห์หน้ากันว่าผมแล้วก็เชฟฟางเนี่ยจะมีเมนูอะไรมาปรุงให้ทานห้ามพลาดนะครับ